คุณผู้ชมคะเชื่อว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่หลายคนพูดคุยกัน
ยังตกลงกันไม่ได้เลยว่าสรุปแล้วจะโทษรัฐบาลไหน
ถ้าใครหลายคนเห็นแถวถนนวิภาวดีรังสิต

ต่อหม้อเก่าที่มันตั้งเอ๊ะมันเป็นสัญลักษณ์อะไรที่คนเข้าไปวาด
ไอเนี่ยอะไรนะ กราฟิตี้กันแบบนั้นนะคะกราฟิตี้คือจนฝรั่งถามว่าอันนี้มันคืออะไรของเมืองไทยเหรอ
ทำไมถึง มันเป็นอนุสรอะไรไหม มันคือซากแห่งความอัปยศบางคนใช้คำนี้นะ
เพราะล่าสุดปิดฉากลงแล้วสำหรับการฟ้องร้องที่ยืดเยอะกว่า ยี่สิบ ปี
สารปกครองสูงสุดตัดสินให้รัฐก็คือเรานี่แหละค่ะ
อันนี้ที่ฉันไม่ใช่พูดเองนะใช้ค่าโง่นี่เป็นศัพท์ทางเทคนิคนะ
สารปกครองสูงสุดพิพากษาค่ะให้กระทรวงคมนาคม
และการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟท.
ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
พร้อมคืนหนังสือค้ำประกันมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท
และทั้งหมดนี้ต้องคืนให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
นับคดีถึงที่สุด
ทางรถไฟแล้วก็รถไฟฟ้ายกระดับ
บนพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เริ่มต้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่
รัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวัน
แต่ไปจบที่รัฐบาลของคุณชวนหลีกภัย
เริ่มต้นเนี่ยนะคะคือรัฐบาลพลเอกชาติชายเนี่ย
เปิดให้เอกชนได้เริ่มประมูลเข้ามา
ก่อสร้างโครงการของรัฐเป็นครั้งแรก

ตอนนั้นเนี่ยคือปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ

มหาเศรษฐีอันดับที่สี่สิบสามของฮ่องกง
ตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

เป็นคนลงนามสัญญาฝั่งไทยค่ะ
โดยโครงการนี้เป็นสัญญาสัมปทานนาน สามสิบ ปี
วงเงินลงทุนโครงการทั้งหมด แปดหมื่น ล้านบาทค่ะ
ใช้ระยะเวลาก่อสร้างที่ระบุในสัญญาคือ แปด ปี

รวมทั้งสิ้นกว่า หกสิบ กิโลเมตร
ทีนี้การก่อสร้างล่าช้ามาก
รัฐบาลของพลเอกชาติชายปี สองพันห้า

จนเกิดรัฐประหารเปลี่ยนเป็นรัฐบาลของ
นายอานันต์ปัญญารชุนปี สามสี่ถึง
มีการสั่งตรวจสอบและล้มโครงการนี้นะ
แต่กลับมาในรัฐบาลของนายชวนปี สองพันห้าร้อย

จนกระทั่งมันเริ่มล่าช้า

เสนอแผนการเงินมาซิดูซิว่าทำไมมันถึงล่าช้า
เอาสัญญามาดูหน่อยที่คุณบอกว่าคุณมีแหล่งเงินทุน
คุณไปกู้เงินมาเนี่ยขอดูสัญญาที่ไม่ใช่ตัวร่าง
แต่เป็นตัวเซ็นได้ไหมก็พยายามจะเร่งรัดแล้ว

ก็รอฟทไม่ยอมส่งมอบที่ดินให้ตามข้อตกลงสักที
คือตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องการส่งมอบที่ดินในการก่อสร้าง
รอฟทยังส่งให้ไม่ได้เขาก็เลยอ้างเหตุผลนี้
แล้วที่ไปหยุดชะงักอย่างสิ้นเชิงเลยจริงคือปี สองพันห้า

มันคือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของเอเชีย ฟองสบู่แตก
จากโครงการของเราแล้วเนี่ยโครงการอื่นที่ไปลงไว้ในประเทศต่าง
ดงอินเดียปากีสถานพังยับไม่เป็นท่าเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐบาลของนายชวน
รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมคือนายสุเทพเทือกสุบัน
มกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยกเลิกอย่างเป็นทางการ
ทีนี้ไอ้การบอกยกเลิกสัญญานี้แหละค่ะ
ที่เป็นชนวนนำไปสู่การฟ้องร้องแล้วก็ต่อสู้คดีอย่างยาวนาน
เพราะต้องบอกก่อนว่าสัญญาตั้งแต่แรกที่ทำไว้มันหละหลวมมาก
แล้วพูดตรงก็คือว่าตอนนั้นยังไม่ได้มีพรบออกมารองรับเรื่องให้
เอกชนมาประมูลซื้อโครงการใช่ป่ะคะ
เพราะฉะนั้นแผนการสร้างค่อนข้างหละหลวมแล้วก็เป็นโครงร่างมาก
คือสัญญารัฐจะเสียเปรียบโดยสิ้นเชิง

เพราะว่าเปิดช่องทางให้เอกชนบอกเลิกสัญญาได้

แต่รัฐไม่สามารถบอกเลิกสัญญากับเอกชนได้
และยังเปิดช่องไม่ระบุด้วยว่าโครงการจะต้องแล้วเสร็จเมื่อไหร่

คือบอกแค่ว่าระยะเวลาการเกาะสร้างแปดปี
นี่เหมือนเป็นการทำลายตัวเองด้วย
ใช่แล้วผ่านไปหกเจ็ดปีแล้วเนี่ยเขาบอกก่อสร้างในระบุสัญญาบอกว่าเจ็ดปีน่าจะสร้างแล้ว
แล้วเสร็จร้อยละเก้าสิบเอาเข้าจริง สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นเอง

คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนยื่นฟ้องเนี่ยนะคือเราใช้ส่วนตรงนี้ที่เราถูกยกเลิกไปแล้ว
แต่มันเป็นต่อหม้อเนี่ยเอาไปเริ่มสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงไง

มันเป็นพื้นที่สัมประธานของเขาและระยะเวลาสัมปทานเนี่ยมันคือสามสิบปี
แล้วอยู่มาบอกเลิกสัญญาเขาซึ่งในสัญญาไม่ได้ระบุไว้

อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดให้การรถไฟคือรอฟทเนี่ยนะ
นั่นก็คือช่วงที่ฟ้องไปตั้งแต่ตอนแรกสุดปี
ทีนี้ ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
สารปกครองกลางวินิจฉัยแล้วสั่งเพิกถอน
ถอนคำวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการค่ะ
อุทธรณ์ไปถึงสารปกครองสูงสุดและ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
สารปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาพลิกกลับ
ซึ่งเป็นคำพิพากษาสุดท้ายแล้วนะคะก็คือให้โฮปเวลชนะคดี
นั่นหมายความว่าเราจะต้องจ่ายค่าโง่เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี คือหนังสือค้ำประกันมูลค่า ห้าร้อย ล้านบาท
ดำเนินการทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีคนออกมาเรียกร้องบอกว่านายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ช่วยให้รัฐไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายได้ไหม
เรื่องนี้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายบอกเลยว่า
รัฐจะไม่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในกรณีนี้ ไอ้เรื่องทำได้หรือไม่ไม่รู้
แต่ที่แน่ไม่ทำเพราะอะไรเพราะทำไม่ได้ค่ะ
ไม่สามารถลบล้างคำพิพากษาสารได้นี่สารปกครองสูงสุด
มันคือนี่มันเป็นคดีระหว่างประเทศอะนักลงทุนเป็นชาวฮ่องกงอืม
เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ลบล้างคำพิพากษาสารได้แต่อาจจะไปใช้ทำอย่างอื่นได้
เช่นเจรจาต่อรองกันแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถใช้มาตราสี่สิบสี่ได้
มาตราสี่สิบสี่มันบังคับใช้ในประเทศเราอะเนาะแต่ไปบังคับคนอื่นนักลงทุนเอกชน
ที่เขาเป็นชาวต่างชาติทำไม่ได้นะคะ
ซึ่งการชดใช้ถ้าเจรจากันได้ก็อาจจะชดใช้ได้น้อยกว่าที่สารพิพากษา
มันก็ต้องดูเรื่องของการเจรจาแหละแต่ถ้าคู่กรณีไม่ยอมเจรจาเลย
ทำอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องจ่ายตามที่สารเขาตัดสินมา
นี่แหละเลยกลายเป็นที่วิภาควิจารณ์อย่างกว้างขวางในตอนนี้ว่า
มันเกิดอะไรมันไปผิดพลาดตรงไหนแล้วหลายคนก็วิเคราะห์กันออกมาว่า
มันเกิดจากการที่เราไม่ได้ทำสัญญาสัมประธานในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศตั้งแต่แรก
ทำให้เกิดเหตุการณ์มาถึงทุกวันนี้คือหลายคนเสียเงินเป็นหมื่นล้าน
หลายคนพูดว่าเซ็นเข้าไปได้ยังไงได้ตรวจสอบไหม
แล้วเงินตอนแรกล่าแรกสุดเลยเนี่ยอนุมัติแค่สามช่วงนะสิบสามกิโลเมตร
งบก่อสร้างแค่ สองพัน ล้านบาทเอง อยู่ๆมันงอกมาเป็น ห้า ช่วง หกสิบ กว่ากิโลเมตร
พุ่งเป็น แปดหมื่น ล้านบาท เงินไปอยู่ตรงไหนหมด
ทีนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วยนะคะ
โดยนายกเนี่ยบอกว่ารู้เรื่องนี้แล้วอยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองกันอยู่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดในรัฐบาลอื่นแต่รัฐบาลปัจจุบันก็ต้องแก้ไขปัญหาแหละ
จะโบ้ยก็ไม่ได้ ไม่ใช่เฉพาะโฮปเวลนะคะ
มันมีหลายโครงการมากที่มันมันเกิดขึ้นในรัฐบาลก่อนหน้าก่อนหน้าก่อนหน้า
แล้วก็ยืดเยื้อมาจนทำให้รัฐบาลปัจจุบันต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา
แก้ไขแล้วก็ยังโดนด่าอยู่ดีอะโดนตำหนิ นายกบอกเห็นใจคนทำงานบ้างเถอะ
เพราะถ้าไม่แก้มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ ทีนี้หลายคนก็เล็งไปถึงเรื่องข้างหน้าเรื่องเหมืองอีก
แล้วเรื่องเหมืองจะเป็นยังไงเราจะแพ้อีกไหมโดนอีกไหม
ทีนี้ประเด็นคือมันมีคนให้ข้อมูลไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
มีเงินจริงบอกว่าจะลงทุนสร้างนู่นสร้างนี่จริงแต่ถ้าดีทีเหลว
สร้างอะไรไม่เคยเสร็จสักอย่าง แต่เราก็ยังเลือกเซ็นกับเขา อืม นั่นสิครับนะฮะนี่แหละมันก็เป็นอดีตที่เราต้องตามไปแก้ไขมันต่อไปแหละแต่ก็ถามว่าเอาเงินจากไหนเป็น
หมื่นล้านไปไปจ่ายเขาล่ะ จริง ๆ เขาบอกว่านายกเคยออกมาบอกไง คือรัฐบาลเคยออกมาบอกว่าเราคลังเราไม่ได้ไม่มีเงินนะ ตรวจสอบแล้วเราอะ มีหนี้น้อยที่สุดใน ในหลาย ๆ ประเทศใน อืม อืม เงินสำรอง ใช่
อาเซียนด้วยซ้ำ แล้วก็มีเงินสำรองระหว่างประเทศเยอะพอสมควรนะครับ